คุณผู้ชมคะโดยเฉพาะสุภาพสตรีทั้งหลายเนี่ยระวังหน่อยนะ

คือเทรนเนอร์คนนี้เขาเป็นเทรนเนอร์ชาวต่างชาติครับ
แล้วเขาก็ใช้วิธีหลอกล่อล่อลวงแบบนี้ดีกว่า
หลอกให้เหล่าบรรดาผู้หญิงเนี่ยผู้เสียหาย
ซึ่งความที่หนึ่งเขาเป็นคนหน้าตาดี
รูปร่างหน้าตาดีพูดจาคำหวาน
ก็ไปหลอกหลอกเสร็จปุ๊บให้เขาร่วมลงทุนในธุรกิจต่าง
ปรากฏเชิดเงินหนีไป
แล้วตำรวจจับได้คาคอนโด
ที่สำคัญคุณตำรวจบอกทำมาเป็นสิบปี
จริงเหรอ สิบปีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ปีเดียว
คือเดิมทีไอ้พฤติกรรมที่คุณขวัญเล่าเนี่ยจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์

ที่เขาจะไปปลอมเฟซบุ๊คของคนหน้าตาดีแล้วทักไปหาผู้หญิง
แต่เขาไม่เคยเจอกันนะแล้วหลอกให้ผู้หญิงรัก
แล้วก็เอาเงินไปลงทุนแต่นี่คือเจอตัวเลยเหรอ
เจอตัวเลยแล้วเจ้าตัวเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชม
คือตำรวจบอกเลยแหละเขาหน้าตาดีจริง
เขาก็เอาตัวเขาเองนี่แหละไปหลอกเหล่าบรรดาสาว
พอหลอกพูดคุยกันหยอดคำหวานต่างนานาแล้วก็ให้ร่วมลงทุน
ธุรกิจที่ร่วมในการลงทุนเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ธุรกิจความงามธุรกิจคาแคร์ต่างนานา
จนกระทั่งตำรวจปอศสืบทราบว่าเขาพักอยู่ที่คอนโดแห่งนี้
แถวย่านลาดพร้าวนะคะ แล้วก็เลยเข้าไปจับกลุ่มเขา ครับ
นายคนนี้ชื่อว่านายโอนูกุลกอหรือนายไรอันค่ะ
เป็นเทรนเนอร์หนุ่มชาวตุรกีอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
ซึ่งไปตามจับนะคะตามหมายสารของจังหวัดพระขนงค่ะ
ช่อโกงค่ะข้อหานะคะโดยผู้ต้องหาอย่างที่บอกค่ะ
ลวงผู้เสียหายต่างให้ร่วมลงทุนในธุรกิจแอบอ้าง
แล้วก็บอกว่าพอได้ผลกำไรเนี่ยกลายเป็นเชิดเงินหนีไปค่ะ
อาศัยความที่เขาหน้าตาดีความเชื่อใจต่างนานา
หลายคนก็เลยเกิดความหลงเชื่อโอนเงินไปให้เขาเป็นจำนวนมาก
หลังจากนั้นเขาก็จะหนีหายไปติดต่อไม่ได้อีกเลย
พอไปตรวจสอบก็พบแบบนี้ว่า
ตัวเขาเองเนี่ยขายกิจการต่างให้กับคนอื่นไป
ก็เลยเชื่อว่านี่คือพฤติการการช่อกงจริง
แล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากเข้าแจ้งความร้องทุกข์นะคะ
เจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยไปทราบมาแบบนี้ด้วยว่า

เทรนเนอร์หนุ่มชาวตุรกีคนนี้เขามีประวัติเคยเป็นอดีตทหารเก่าด้วยนะ
ตอนนี้มีอาชีพเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัว
แล้วทำไมไม่ทำอาชีพสุจริตก็ไม่รู้เนอะ
พักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้นี่แหละค่ะ
ก็เลยจับกลุ่มตัวแล้วพาตัวไปดำเนินคดีนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมคือตำรวจบอกว่าสอบสวนไปเบื้องลึกเบื้องหลัง
เขาเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาเป็นสิบปีแต่เจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
ทีนี้ตำรวจฝากมาแบบนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดท่านใดมีความรู้สึกแล้วพอจะคลับคล้ายจำได้แล้วรู้ว่าตัวเองเคยถูกนายคนนี้หลอก
ตอนนี้อยากขอให้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้
นายคนนี้คือนายโอนูกุลกอหรือนายไรอันนั่นเองค่ะเป็นชาวตุรกีนะคะ
ก็แน่นอนถ้ามีคนมาแจ้งความเยอะเขาก็จะมีความผิดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมเชื่อว่าน่าจะมีเหยื่อมากกว่านี้แหละ